ไปดูปัญหาในวงการพระสงฆ์กันหน่อยนะคะ
วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี
เขามีข่าวกันมาก่อนว่า
มีพระกับชีมีความสัมพันธ์กัน
พูดกันมาเรื่อยจนล่าสุดนะคะ

ยอมรับเลยมีสัมพันธ์กับพระจริง
และมีการส่งเสียเลี้ยงดูกันด้วย
ให้เงินกันเดือนละ หนึ่งพัน บาท และรู้จักกันมานานแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นชีทั้งคู่นะไม่ใช่ว่าตอนเป็นคนธรรมดานะ ไม่ไม่ตอนที่เป็นพระแล้วก็เป็น
จากกรณีที่พระอธิการทองภูลทะยาลุโก
เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรี

ร้องต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแม่ชี
โดยเจ้าอาวาสออกมาปฏิเสธ
แต่แม่ชีคนที่ถูกกล่าวหา

ทั้งที่เป็นพระและก็เป็นชีนี่แหละ

บอกว่าเป็นวัดในเขตคลองสามวาที่กรุงเทพ
วัดแห่งนี้เป็นสถานที่แม่ชีอ้างว่า

และพยายามมีเพศสัมพันธ์

แล้วก็เกิดการคบหากันขณะที่ครองสมณเพศ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สาม ปี
ก่อนที่พระทองภูลจะย้ายไปจำวัด
ที่วัดพุเตยวนารามในเพชรบูรณ์
แล้วก็ย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสที่
วัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีค่ะ

ช่วงคบกับพระอธิการทองภูล

แต่ต่อมามีการเลิกคบหากัน
หลังถูกญาติและลูกศิษย์ของพระทองภูลทำร้ายร่างกาย
ชียืนยันว่าที่ออกมาเปิดโปรงความสัมพันธ์นี้

แต่ว่าทนไม่ได้ที่เจ้าอาวาสไปกล่าวหา
อดีตรักษาการเจ้าอาวาสและพระครูธรรมธร
ว่าร่วมกันทุจริตเงินกระถิ่น สิบสอง ล้านบาท
และใช้อำนาจปลุกระดมขับไล่พระทั้งสองรูปนะคะ

เมื่อรู้จักกันระยะหนึ่ง ก็ติดต่อกันทางโทรศัพท์เขาขอดิฉันดิฉันก็ขอเขาเขาก็ได้ปีนมาที่กุฏิดิฉัน แล้วก็มีอะไร
กัน ในใน

มาเป็นรักษาการ
ดำรงตำแหน่ง ประธาน
งค์นะคะ แล้วก็ติดต่อกัน
มา จนกระ

เรื่องจริง แม่ชีสมยอมครับหรือว่าอะไร เออ ถ้า

อมแต่แรก ค่อยมีการ

ก็คือหลังจากเกิดเหตุก็ยังคบหากันถูกต้องไหมคะ ต่อเนื่องกี่ปีครับ ก็จนกระทั่ง
ถึงสองห้าสี่แปด วันที่ยี่สิบหก

มีถึงแตกหักถึงขั้นอุ้มทำร้ายกันขนาดนี้
นี่ไงก็ถึงนี่แหละอัน

เป็นคืนสุดท้ายที่มีอะไรกันเลยเนี่ยเขาออกเขา
มาได้สามสี่ห้านาทีญาติพี่น้องเขาไปอุ้มดิฉันเนี่ยยืนยันค่ะ
แล้วก็จะว่าแบล็คเมย์ไหม
เขาบอกว่าดิฉันมาแบล็กเมย์เงินเขา
เขาให้เงินดิฉัน โอนเข้าธนาคารออมสิน

ขณะที่ดิฉันปฏิบัติธรรมอยู่วัดแห่งหนึ่ง

สำนักงานพระพุทธศาสนายืนยัน
จะดำเนินการร้องเรียนเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด
เพื่อให้สำนักพุทธและคณะสงฆ์พิจารณา

ออกมาปฏิเสธข้อหาเรื่องนี้
และชี้แจงว่าที่รู้จักกับแม่ชีคน
เนื่องจากมาตีสนิทแม่ชีมาตีสนิทเอง
มาขอหยิบยืมเงินไปใช้ในการเรียนต่อปริญญาโท
แต่หลายครั้งมายืมบ่อยเข้าก็ปฏิเสธไป
ซึ่งอาจทำให้แม่ชีเกิดความไม่พอใจ
พร้อมเปิดเอกสารคำสารภาพของแม่ชี
ที่ยอมรับต่อหน้าเจ้าอาวาสวัดป่า
รัตนธรรมรามบ้านห้วยม่วงจังหวัดนครราชศรีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แต่แม่ชีก็ได้ปฏิเสธเรื่องเอกสารรับสารภาพนี้ค่ะ